คุณผู้ชมคะนาทีนี้ไม่มีใครฮอตเกินดีเจพุทธนะคะ
พุทธิชัยเขามีงานเยอะแยะเลยค่ะงานละครงานอีเวนต์งานพรีเซนเตอร์
ล่าสุดเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ของชาเขียวยอดนิยมอันดับหนึ่ง
เดี๋ยวเราไปดูพรีเซนเตอร์คนใหม่คนนี้กันเลยนะคะ
นาทีนี้คงไม่มีใครฮอตเกินหน้าพระเอกหนุ่มดีเจพุทธพุทธิชัยแล้วล่ะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นงานละคร งานอีเวนต์ งานพรีเซนเตอร์
หนุ่มพุธของเรากวาดเรียบ และล่าสุด
เจ้าตัวก็เพิ่งได้รับเลือกให้เป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ของชาเขียวยอดนิยมอันดับหนึ่ง
โชคมูลค่ารวมถึง เจ็ดสิบ ล้านบาท
เรียกเสียงกรี๊ดดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วทั้งฮอลล์
สวัสดีครับ พี่ๆชาวเสริมสุขทุกคนนะครับ
ยังไงเราช่วยกันเร่งขายผลักดันสร้างยอดขายให้ถล่มทลาย
สู้ๆนะครับพี่ ผมเป็นกำลังใจให้นะครับผม
ได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้